เชอรี่คะข่าวแรกหลบให้ยานแม่ค่ะ
ไปแล้วค่ะนะคะพี่ดังพันกรท้องไม่รับทับไม่ท้องนะคะ
ปาร์ตี้ใช่ครบรอบสี่สิบปีค่ะ
จัดคอนเซ็ปต์ปั๊วมากนุ่งกระโปรงเก๋ค่ะ

ชื่อบอกว่าอวตารยานแม่แด่พื้นโลก
โอ้โห พี่ดังของเรามาในชุดนี้ค่ะ
กระโปรงยีนสั้นแหวกหน้าฉันอ่านไม่ผิดค่ะ
กระโปรงยีนสั้นค่ะพร้อมแจ็คเก็ตตัวโปรด
เข้าชุดสุดกิ๊บเก๋ค่ะแล้วก็รองเท้าบูธยาวส้นสูง

ให้สมกับคอนเซ็ปต์ที่เจ้าตัวลงแฮชแท็กนะคะว่า

คุณพ่อไม่อยู่นะคุณแม่นะคะ
เพื่อนพ้องชาวอาร์เอสเก่าทั้งหลาย
คุณเดฟฟี่บาซูคุณตองพักละมัย

คุณแหม่มพัชริดามาร่วมเดินพรมแดง
เขามีพรมแดงเลยนะ จัดยาวตั้งแต่บ้านแถว นู่น นะคะซอยปรีดีพนมยงค์ค่ะ แหล่งข่าวบันเทิงไทยรัฐออนไลน์ของเราแอบ เหมือนเป็นแบบ คอนเสิร์ต reunion เลยนะพี่แจ๊คนะ ค่ะ
ส่องให้ดูนะคะ ว่าโอ้ยมีคนพิเศษหรือเปล่า ใช่คนนี้ไหมคนนี้ไม่ใช่นี่เพื่อนกันนะคะ นี่มี after party กับคุณตอ
เลยนะคะหิวไหมทานอะไร

คุณดังก็จัดเต็มนะคะชุดนี้เลยนะคะ
ถือว่าเป็นแฟชั่นเก๋นะคะ